ไม่อย่างนั้นข่าวแบบนี้จะมีออกมาทุกวัน
เคสนี้พี่ฆ่าน้องนะคะ

ตบตีทำร้ายแม่เพราะว่าขอเงินแม่จะไปซื้อยา

ตบตีทำร้ายไม่พอถีบแม่ตกแคร่
แล้วลากแม่ไปตามพื้นถนนนะคะ

ใจสลายกันทั้งบ้านค่ะพี่ชายก็เสียใจ

ผู้ตายคือนายสมชายอายุสามสิบสามปี
สภาพเนี่ยใส่กางเกงขาสั้นไม่ได้ใส่เสื้อ
ถูกแทงเข้าชายโครงด้านซ้ายหนึ่งแผล
ใต้ราวนมอีกหนึ่งแผลแล้วก็ที่คออีกหนึ่งแผล
คนก่อเหตุชื่อนายสมเกียจอายุสามสิบห้าปี
พี่ชายของคนตายเนี่ยค่ะก็นั่งรอตำรวจรอมอบตัวอยู่ริมถนนหน้าบ้านนะคะ
ก็ถูกคุมตัวไปส่งสพพลทองเพื่อสอบปากคำ
นายสมเกียจเล่าให้ตำรวจฟังบอกว่าน้องผมติดยา
เคยติดคุกคดียาเสพติดมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว
ก่อนเกิดเหตุน้องมาขอเงินแม่แต่แม่ไม่ให้
ตบตีแม่ลากแม่ไปตามพื้นถนนผมห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง
สุดท้ายผมบันดาลโทษะก็เลยเอามีดเนี่ยแทงน้องจนเสียชีวิต
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุค่ะ
ก็มีญาติญาติพี่น้องชาวบ้านมาร่วมงานศพนายสมชายกันเยอะนะคะ
ซึ่งเขาก็ชาปนกิจในช่วงบ่ายเลยครับ
ได้คุยกับอาของคนตายค่ะคุณอาหนูนะคะก็บอกว่า
เอาจริงนะอาพูดไม่ออกเลยอะแต่อยากให้เห็นใจหลานคนโตของอาหน่อย
เห็นใจสมเกียจหน่อยสมเกียจทำไปเพราะปกป้องแม่จริงจริง
สมชายคนตายอะมันคลั่งมันคลั่งยา ถ้าสมเกียรติไม่ทำ ครับ
อาจจะต้องเป็นสมเกียจที่ต้องมานอนอยู่ในโรงวันนี้
ได้คุยกับแม่ของทั้งคนก่อเหตุและคนตายด้วยนะคุณแม่กัญญานะคะ
จริงแล้วก่อนเกิดเหตุเรื่องมันเป็นแบบนี้
ลูกแม่คนโตก็คือสมเกียจเนี่ยพาลูกชายคนเล็กก็คือสมชาย
ไปทำงานค้าขายที่พระนครศรีอยุธยา
เพื่อต้องการให้สมชายมันห่างไกลยาเสพติด
แล้วก็ไม่อยากให้ทุบตีทำร้ายแม่ด้วย
ปรากฏไอ้สมชายอะมันไปขโมยเงินพี่มาสี่พันแล้วหนีกลับบ้าน
และสี่พันที่ขโมยมาเนี่ยข้าวเข้าไม่กินหรอกนะ

แล้วก็ตบตีทำร้ายแม่จนแม่เจ็บ
ลากแม่ไปตามพื้นถนนจนแม่ต้องหนีไปอาศัยอยู่กับเพื่อนบ้าน
สมเกียจเดินทางกลับมาถึงบ้านนี่แหละ
เพราะว่าพอรู้ว่าน้องชายขโมยเงินแล้วกลับมาบ้านก็เป็นห่วงแม่เลย
วันเกิดเหตุเมื่อวานตอนบ่าย
สมชายบ่นบอกแม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวอะ
แม่บอกเออร้านก๋วยเตี๋ยวมันไกลอะลูกวันหลังค่อยกินได้ไหม

แม่เลยไปซื้อลาบมาให้นี่ค่ะผลที่ได้
จากเมื่อกี้ยังถีบแม่ตกแคร่อีก
เอาน้ำสาดใส่แม่ด้วย
แม่ต้องจูงหลานหลานที่ว่าคือลูกของสมชายเองนั่นแหละนะ
หนีไปหลบอยู่บ้านเพื่อนบ้านค่ะ
หลังจากนั้นแม่ได้ยินเสียงเออะโวยวายหันมาเห็นอ้าว
สมชายเอามีดวิ่งไล่แทงสมเกียจพี่ชายอยู่
พี่ชายก็ป้องกันตัวก็มีการต่อสู้ชุลมุนกันไปชุลมุนกันมา
สุดท้ายแล้วมีดก็ไปอยู่ในมือของสมเกียจแล้วสมเกียจก็แทงเข้าไปสามแผล
น้องก็ล้มลงขาดใจตายตรงนั้นเลยค่ะ
แม่บอกแม่เสียใจมาก ลูกคนเล็กแม่ก็ตาย
ลูกคนโตแม่ก็ติดคุก ทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือยาบ้านี่แหละ
ที่ทำให้ลูกแม่และชีวิตครอบครัวแม่ต้องเป็นแบบนี้ สมชายเคยติดคุกคดีเสพยามาหลายครั้งแล้ว
ออกจากคุกมาก็ไม่ปรับปรุงตัวกลับไปเสพยาอีกจนสุดท้ายตายแบบนี้ค่ะ
คือบ่มีผู้ใดสังเกตว่าเพิ่นเอามีดเสียงไว้ในร่ม
ปกตินี่เพิ่นสิอยู่กับดาบกับมีดกับคมของมีคมทุกอย่างโอ้ยยาบ้ายาบ้าเฮ็ดให้อ้ายเป็น
เฮ็ดให้อ้ายป้องกันแม่ ขอวิงวอนผู้มีมีอำนาจนะจ้ะ

จังไดล่ะ มันมันมันหลายแรง
มันหนักหนาสากันทุกอย่างก็อย่าทุกข์เถาะทุกยาบ้าในทุกอีหลี
เคยติดคงติดคุกมาแล้วก็
ตลอด บ่ บ่ปรับตัวเลย
พนักงานสอบสวนสพโพนทองนะคะ
ก็มีการสอบปากคำผู้ก่อเหตุก็คือนายสมเกียจและพยานแวดล้อมแล้ว
เมืองต้นก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาก่อนนะคะ
ก็คือฆ่าผู้อื่นแล้วก็ต้องมีการคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนประเด็นเรื่องป้องกันตัวเนี่ยเดี๋ยวต้องไปว่ากันในชั้นศาล
ว่าสถานการณ์ณตอนนั้นเนี่ยมันเข้าข่ายในข้อกฎหมายเรื่องการป้องกันตัวจริงหรือเปล่า
แม่บอกขอวิงวอนผู้มีอำนาจเลย ปราบยาบ้าให้หน่อยเถอะอืม